ไปดูเรื่องของความเชื่อกันหน่อยนะคะ
เวลาเราไปกราบพระไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพร
เมื่อได้สมหวังก็อาจจะต้องไปแก้บนสำหรับใครที่บน
อย่างเช่นที่วัดดังแห่งหนึ่งจังหวัดนครปฐม
เมื่อมีคนเขาสมหวังในสิ่งที่ขอเขาก็ไปแก้บนค่ะ
เอาหัวหมูไปกว่าห้าร้อยหัวนะคะ

บางรายนี่นะคะเขาสำเร็จสมหวังจากการขายที่ดินได้กำไรเป็นสิบล้าน
ก็ต้องมาแก้บนตามที่สัญญาเอาไว้นี่แหละนะ

มีสามรายนะคะที่ประสบความสำเร็จ
ก็นำหัวหมูมาห้าร้อยหัวไข่ไก่หนึ่งหมื่นฟอง
ข้าวสารอีกสองร้อยถุงพวงมาลัยสองร้อยพวง
มาวางดานด้านหน้าหลวงพ่อสมหวังปางมารวิชัยหรือว่าปางสะดุ้งมาร
ความสูงกว่าสามสิบเมตรนี่นะคะ
ซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของวัดกลางบางพระตำบลบางพระ
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
เพื่อแก้บนหลังจากที่ประสบความสำเร็จจากที่ขอพรเอาไว้
คนแรกก็คือนางวิภาวันมีทวีสุกอายุหกสิบปี

ประกอบธุรกิจส่วนตัวแล้วเคยเดินทางมาขอพรจากหลวงพ่อสมหวัง

ขายได้ได้กำไรเป็นสิบล้านก็เลยนำหัวหมูสี่ร้อยหัวมาแก้บน
เพราะเชื่อว่าเป็นเพราะความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อทำให้ขายที่ดินได้

คือครอบครัวของนายพัชรพลเดชสิริอายุ สามสิบสอง ปีชาวปฐุมธานี
นำหัวหมูหนึ่งร้อยหัว
ไข่ไก่หนึ่งหมื่นฟอง
พวงมาลัยสองร้อยพวงมาแก้บนค่ะ
หลังจากเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมา
พอสำเร็จตามที่ขอพรนี้นะคะ
ก็มาแก้บนตามที่ได้บนบานกันเอาไว้

เป็นภาพที่ชาวบ้านแถวนั้นเขาเห็นเป็นประจำแหละ

เป็นชาวบ้านในจังหวัดกำแพงเพชร
ติดต่อกับทางวัดว่าจะนำหัวหมูมาแก้บนห้าร้อยหัว
แต่ว่าหาทั้งจังหวัดแล้วก็หาไม่ครบนะ

เอาเป็นว่าถวายปัจจัย สองแสนห้าหมื่น บาทละกัน
จะได้มาสมทบจัดซื้อที่ดินวัดนะคะ
ซึ่งตอนที่ทำพิธีนั้นก็มีเมฆฝนตั้งเขาอยู่
พอทำพิธีเรียบร้อย เมฆฝนที่ตั้งเขาก็ลอยหายไป

แต่โดยรอบพื้นที่ของวัดเนี่ย

ชาวบ้านก็มองว่าเป็นเรื่องอัศจรรย์
แล้วก็เชื่อว่าเป็นเพราะบารมีของหลวงพ่อสมหวัง

ชาวบ้านเขาหลายคนเขาก็ขอพรแล้วก็สมหวังไง
ก็เลยเรียกหลวงพ่อสมหวังไปแก้บนกันแบบนี้นะ